เมื่อวานนี้นะครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้มีการไปตรวจโควิดสิบเก้านะครับ
เพื่อที่จะเข้าแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียด้านโค้ชใหม่เองก็หวังจะพาทีมนะครับไปเล่นฟุตบอลโลกคนที่สามให้ได้นะครับ
นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางเข้าการตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อเก็บตัวการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายนที่จะคัดตัวแทนเข้าแข่งขันในรอบสุดท้ายที่ประเทศอินเดียในช่วงต้นเดือนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ทางมิโยโอกาโมโตหัวหน้าผู้สอนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
เปิดเผยว่าการคุมทีมชาติไทยถือเป็นความท้าทาย
ส่วนตัวจะต้องทำความรู้จักกับนักฟุตบอลแต่ละคนให้มากขึ้น

ก็มุ่งมั่นที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้
แม้ว่าจะถือเป็นงานที่หนักก็ตามนะครับ
ส่วนโอกาสในการไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก

คุณซื้อชาวญี่ปุ่นก็กล่าวว่าการเพิ่มโคต้าของทวีปเอเชีย
ถือว่าสร้างโอกาสให้กับทีมชาติไทยมากขึ้นนะครับ

เพื่อคว้าโคต้าไปแข่งขันรอบสุดท้ายอีกครั้งนะครับ
ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับ
ว่าการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองรอบเพย์ออฟ
ที่จะคัดเลือกอีกหนึ่งทีมขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งในรูปการหน้านะครับ
จะไม่มีการใช้เทคโนโลยีช่วยตัดสินหรือว่า วี อาร์
ทั้งในรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศนะครับ
เนื่องจากจำเป็นต้องตรวจสอบสนามก่อนและต้องดำเนินการจัดทำสถานที่ติดตั้งนะครับ
ส่วนวันที่สิบเมษาก็จะเป็นนัดที่สองนะครับ
จะนำผู้ชนะของแต่ละคู่นะครับมาเจอกันแล้วก็จะแข่งขันแบบเย่าเยือน
เพื่อหาอีกหนึ่งทีมผู้ชนะคว้าตัวไปเล่นไทยลีกในซีซั่นที่จะถึงนี้นะครับ
สิงห์เชียงรายยูเต็ดพบกับเมืองกาลยูเนเต็ดแล้วก็คู่ สิบเก้านาฬิกา